บอกว่ามันจะออกมาตอนนี้แหละจะฟูแป้นเนี่ยช่วงเปลี่ยนฤดูนี่แหละ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักกี่ถัง
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ตื่นแต่เช้ามาจับปูแป้นคุณผู้ชม
ปูแป้นเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวและมีที่จังหวัดตราด
ไม่ใช่เป็นการจับทั่วไปด้วยนะถึงขั้นเป็นเทศกาลจับปูแป้นเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปจับแต่อธิบายก่อนว่าเขาจะขึ้นมาให้เราจับช่วงนี้
ช่วงเปลี่ยนฤดูหนาวเป็นฤดูฝนเป็นฤดูหนาว
หลายคนเกาหัวเลยหนาวหนาวอะไร
กรุงเทพตกได้ตกดีตกทุกวี่ทั้งวันตกช่วงบ่ายโอ้ยมาแล้ว
อธิบายแบบนี้แล้วกันนะคะเอาเรื่องความหนาวความเย็นก่อน
หลายคนบอกว่าไหนเย็นมีอยู่ว่าไปทางตอนบนของประเทศนะคะ
ฝั่งตะวันตกค่ะช่วงจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่
ตรงนั้นยอดดอยยอดภูเขาหนาวกันแล้วนะไม่ได้ใช้ความเย็นนะคะ
เพราะว่าบางพื้นที่อุณหภูมิใกล้เคียงสิบองศาเซลเซียสหรือว่าต่ำกว่านั้นค่ะ
แล้วลมล่ะความหนาวล่ะปัจจัยอากาศล่ะ
ตอนนี้ลมหนาวจากประเทศจีนเขาพยายามพยายามนะคะ
ที่จะเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยแตะทางตอนบนของภาคอีสาน
แต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานความชื้นจากทะเลซึ่งเป็นลมเดิมเป็นเจ้าของพื้นที่ในฤดูฝนไปได้
เพราะกำลังไม่เพียงพอก็เลยมาเจอกันตรงกลางประเทศค่ะ
ทำให้เกิดการเสียดสีของอากาศเป็นฝนฟ้าขนองนั่นเองเราก็ต้องรอให้ลมหนาวมีกำลังเพียงพอนะคะ
เราถึงจะหนาวได้นะส่วนเรื่องของฝนฝนช่วงเช้าเช้าเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ภาคเหนือนะ
แล้วก็แค่นั้นแหละค่ะข้ามมาอีกทีช่วงบ่ายเลย
ก็คือเกิดขึ้นในพื้นที่ตอนกลางของประเทศภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็จะมีฝนด้วยนะ
รวมถึงภาคใต้ทั้งหมดเลยฝนวันนี้ฝนช่วงนี้จะเป็นฝนฟ้าขนองนะคะ
เพราะว่าเกิดการเสียดสีของอากาศกันอย่างรุนแรงส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ
ทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่อย่าไว้วางใจนะเพราะถ้าเกิดฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่านี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของความร้อนความร้อนเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ภาคกลางนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่เป็นกลางวันเที่ยงเที่ยงเนี่ยแดดร้อนจัดแล้วพอหลังเที่ยงไปนิดหน่อยรอฝนมา
ก็เป็นอากาศลักษณะของร้อนอบอ้าวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาไงคะ